โอ้โหเรื่องนี้เฉาจริงคุณผู้ชมฮะ
บางคลิปก็สร้างสรรค์ดีดูแล้วก็ตลกดี
แต่คลิปนี้เนี่ยถามคุณผู้ชมเลยว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
มีการฉีดเพิ่มขนาดอวัยวะเพศของผู้ชาย ค่ะ
ริมหาดพัทยาเลยคุณผู้ชม

โอ้โหแล้วเพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งครับเอามาโพสต์ไว้

มีข้อความว่าเดี๋ยวนี้เขามาฉีดเพิ่มขนาดท่านชายกัน
ริมชายหาดพัทยากลางกันแบบนี้หรอแม่เจ้า
คลิปนี้ความยาวหนึ่งนาทีครับ
ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะคุณผู้ชม
แต่เราก็ต้องเบลอไว้หน่อยมันไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ
ชายสามคนในคลิปเนี่ยชายเสื้อส้มใส่หมวก
ก็นั่งกัดเสื้อแน่นเลยนะแล้วอ้าปากเหมือนเหมือนเจ็บอะฮะ
แล้วก็ชายอีกสองคนเหมือนกำลังก้มทำอะไรสักอย่าง
ไม่รู้บริเวณด้านล่างเอวของผู้ชายเสื้อส้ม
สักพักมีผู้หญิงอีกคนนึงเดินเข้ามา
นี่คอยป้อนน้ำยื่นน้ำให้ให้ชายเสื้อส้มครับ
แล้ววิวข้างหลังแบ็คกราวเป็นทะเลครับ
คือวิวดีแหละแต่พฤติกรรมไม่ดีเท่าไหร่

ระบุสถานที่ว่าเป็นซอยพัทยากลางสิบหกบางละมุง
คลิปมันดังขนาดนี้ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
ผู้สื่อข่าวเราไม่รอช้าครับ ไปตรวจสอบเลยครับ
บริเวณชายหาดพัทยากลางก็ไปเจอ นักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งเนี่ย
ก็เขาพักผ่อนกันอยู่บริเวณชายหาด
ก็เลยลองไปถามดูไปถามคนในพื้นที่เลย

มันมีคลิปคนมาขยายขนาดกับริมหาดเนี่ย
พี่ก็บอกไม่มีนะไม่เห็นเคยได้ยินเลย

มันคลิปเก่าคลิปใหม่แต่มองว่า
พี่เขามองนะพี่วัชรพงศ์บอกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น
ตามพิกัดที่ระบุไว้ในคลิป

พี่วัชรพงศ์บอกไม่ใช่ไม่น่าจะใช่หรอก
เพราะมันน่าจะเป็นแค่ซอยหกถึงซอยเจ็ดนะ

คนในพื้นที่อย่างพี่วัชรพงศ์ยืนยันว่า
ส่วนตัวเนี่ยต่อให้มันจะเกิดขึ้นเก่าเกิดขึ้นใหม่คลิปเก่าคลิปใหม่
ยังไงมันก็ไม่เหมาะสมมาแบบนี้มันสร้างความเสื่อมเสียให้กับเมืองพัทยาเป็นอย่างมาก
ดูแล้วฟันทงได้เลยว่า คนที่ทำเนี่ยไม่ใช่แพทย์แน่นอน
ไม่ใช่หมอไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแน่นอนไม่ใช่มือศัลยกรรมแน่นอน
ดันมาทำกันตรงนั้นเรื่องความสะอาดความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ

เพิ่มความมั่นอกมั่นใจหรือวัตถุประสงค์ใดก็แล้วแต่เนี่ย คุณลองคิดดูว่าคุณจะเสี่ยงเหรอ
กับการมาทำริมหาดแบบนี้ ริมหาดที่สุขอนามัยมันก็ไม่ถูกต้องเลยนะฮะ ทีมข่าวของเราก็ใจดีเหลือเกินครับไปหาข้อมูลเพิ่มเติม อืม ฮะ
ให้เรื่องการฉีดเพิ่มขยายอวัยวะเพศ
หรือไม่ก็เป็นไขมันของคนไข้เอง
หรือบางทีก็เอามาผ่าตัดเสริมวัสดุสังเคราะห์หรือที่เรียกว่าซิลิโคนนั่นเองฮะ
หรือบางคนก็ฉีดฟิลเลอร์เอาเออฉีดฟิลเลอร์บริเวณนั้นก็มีเหมือนกัน
โดยเอาที่แบบมีคุณภาพเลยนะคลินิกที่ทำแบบโดยผู้เชี่ยวชาญ
โดยแพทย์ผู้ชำนาญการเนี่ยราคาเกือบแสนนะ ไม่ก็หลายหมื่นบาทเลยครับ
แล้วก็ไม่มีที่ไหนรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยว่ามันจะได้ผลดี
หรือบางทีใช้ไปพักนึงประสิทธิภาพก็อาจจะลดลงไม่เต็มร้อย
หรือบางทีก็ทำไปไม่เหมือนช่วงทำใหม่ๆทำไปสักพักหนึ่ง
มันอาจจะมีฝ่อก็มีเหมือนกัน แล้วก็ที่แย่หน่อยก็คือแอบทำกันโดยหมอเถื่อนนะฮะ โอ้ย
แบบนั้นเนี่ยมันอาจจะเน่าหรือไม่ก็ใช้การไม่ได้เลยก็มีนะ